ขอสชก็จะหมดวาระหน้าที่ในวันนั้นเหมือนกัน
ส่วนข่าวเรื่องของเกาเหลาระหว่าง

คนสองท่านที่ไปแย่งห้องทำงานกัน
มันมีเรื่องของอะไรอะลางสังหรณ์มีเรื่องของความแบบความเชื่อว่าห้องนั้นดีห้องนี้ไม่ดี
เขาก็เลยไปกินข้าวกันสยบข่าวเรื่องของเกาเหลาระหว่างสองคนนี้นะครับ
เอามาไล่เรียงกันก่อนนะฮะนี่นะคุณผู้ชม
เป็นภาพการจับมือโอบกอดกันของสองรัฐมนตรีช่วย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรจากสองพักแน่นอนอีกคนนึง
บอกว่าเขาเป็นเส้นเลือดใหญ่ของรัฐบาลชุดนี้นะฮะร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากพรรคพลังประชารัฐ
แล้วก็นายประพัทธ์โพธสุทนจากภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
ก็มีข่าวว่าเขาแย่งห้องทำงานกันสุดท้ายก็เลยต้องมานั่งกินข้าวร่วมกัน
นัดหลายคนนะนัดกันมาสามคนมีนางสาวมนัญญาไทยเศษด้วย
แต่เจ้าตัวติดภารกิจสำคัญอยู่ที่อุทัยก็มาไม่ได้
นายประพัทธ์กับร้อยเอกธรรมนัฐยังยืนยันว่า
ไม่ได้มีความขัดแย้งเรื่องห้องทำงานตามที่เป็นข่าวนะ
โดยจะเริ่มลงพื้นที่ในวันศุกร์นี้แหละ
เพื่อไปตรวจเรื่องของน้ำที่เขื่อนภูมิพลแล้วก็เขื่อนศิริกิจ
เพื่อเร่งแก้ปัญหาให้กับประชาชนนะครับ
ผมกับเขานี่ยังไม่เคยเจอกันเลย กระทรวงก็ไม่เคยไป ผมมันคนเก่าคนแก่

รักยิ่งกว่าอะไรอีก เราต้องช่วยกันทำงาน ภัยแล้ง
ตอนนี้เรายังตอบไม่ได้
เพราะเรายังไม่ได้เข้ากระทรวง แหมตอนนี้คนที่สื่อจับ
จ้องเยอะสุดก็เนี่ยฮะร้อยเอกธรรมนัฐยังไม่เริ่มทำงานเลยครับ
ข่าวเยอะเหลือเกินนะฮะแล้วก็ตำแหน่งของเขาเองเนี่ย
จะเป็นสายล่อฟ้าไม่หยุดเหมือนกันนะล่าสุดนายจตุรนฉายแสง
อดีตรองนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กเสนอให้ฝ่ายค้านตั้งกระทู้ถามนายก
เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งร้อยเอกธรรมนัฐเป็นรัฐมนตรีสามข้อ
หนึ่ง การตั้งร้อยเอกธรรมนัฐเป็นรัฐมนตรีท่านนายกได้ตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติ
ลักษณะต้องห้ามอย่างถี่ถ้วนแล้วหรือไม่สอง ทางราชการของไทยรับโอนร้อยเอกธรรมนัสมารับโทษในประเทศไทยเป็นความจริงหรือไม่ค่ะ
แล้วสามนอกจากคดีที่ออสเตรเลียแล้วเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัฐเคยถูกดำเนินคดีร้ายแรงอื่นหรือไม่
กี่คดีและผลเป็นอย่างไรให้ตั้งกระทู้เลยนะครับ นะฮะส่วนเรื่องของความชัดเจนในการนำครม.ค่ะ ใหม่เข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
นะของรัฐมนตรีรัฐบาลประยุทธ์สองนั้นเนี่ยทางด้านของนายวิษณุเครืองามท่านรองนายกก็บอกว่าได้รับแจ้งจากสำนัก
ตอนหกโมงเย็นณพระที่นั่งอำพรสถาน
โดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้แจ้งกำหนดการดังกล่าวให้กับครม.รัฐมนตรีชุดใหม่รับทราบแล้ว
พร้อมกับนัดรวมตัวกันที่ตึกพักดีบดินธรรมเนียบรัฐบาลตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ก็จะมีการถ่ายรูปมงรูปหมู่กันก็พรุ่งนี้แหละตอนหกโมงเย็นนะครับ